หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกรสินพร้อมชุดค้นหาใต้น้ำ
ก็นำกำลังค้นหาต้นตะเคียนทองบริเวณสะพานข้ามลำน้ำฉี่
หลังจากทางเจ้าคณะตำบลเจ้าท่านิมิตเห็นมีดวงวิญญาณมาบอก
ให้ช่วยนำต้นตะเคียนทองที่จมน้ำขึ้นมา
สุดท้ายเจอจริงแล้วก็สามารถนำขึ้นมาได้สำเร็จ
นะครับก็นี่แหละฮะปฏิบัติการที่ทีมเรือหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกรสิน
พร้อมชุดค้นหาใต้น้ำนำเรือออกสำรวจ
หลังจากที่ทางด้านพระท่านมีการนิมิตฝันว่า

และเจอจริงด้วยนะคุณเอาขึ้นมาได้สำเร็จตอนห้าทุ่มสามสิบห้านาที
ตะเคียนที่นำขึ้นมาเป็นต้นที่สามแล้วนะครับ
และทำการเก็บรักษาไว้ที่วัดใหม่สามัคคี
บ้านท่าสามัคคีตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ต้องบอกสถานที่
เพราะว่าเดี๋ยวคนตามไป ตามไปกราบไหว้ได้นะ